ส่วนที่ภูเรือจังหวัดเลยเนี่ยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปี
หลอกคนในหมู่บ้านเดียวกันว่าพี่พี่
ใครอยากขายลอตเตอรี่ฉันมีโคต้านะใบละเจ็ดสิบเอ็ดบาทเอง
พี่เอาไปขายต่อได้กำไรเลย อุ้ยได้กำไรตั้งแปดบาทนะ
บาทเนี่ยนะคะโหคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็คนใกล้เคียงไม่น่าหลอกกันได้ไปซื้อกันค่ะ
และสรุปสุดท้ายถูกหลอกเขาก็เลยรวมตัวกัน
ไปแจ้งความเนี่ยนะคะชาวบ้านตำบลสานตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ยี่สิบ คนค่ะ ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ภูเรือ
ให้แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวสิริธรอ่อนเวียงอายุยี่สิบสี่ปี
เพราะว่านางสาวสิริธรมีพฤติกรรมหลอกขายโคต้าลอตเตอรี่
มีเหยื่อหลงเชื่อศูนย์เงินไปกว่าสามสิบล้านบาท
แล้วเหยื่อไม่ได้มีเฉพาะคนในหมู่บ้านตัวเอง
ต่างจังหวัดก็มีคนหลงเชื่อมีเหยื่อด้วย
นางสาวมนยรัฐศรีบุรินอายุสามสิบสองปีหนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่า
นางสาวสิริธรคนนี้เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเลย
มาบอกว่าพี่หนูมีโคต้าลอตเตอรี่นะเดี๋ยวหนูขายให้ใบละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ บาท
เธอก็เลยโอ้โหแล้วถ้าเอาไปขายต่อนะได้ใบละแปดถึงเก้าบาทเนี่ย
เธอก็เลยตัดสินใจพี่เอาพี่เอาพี่เอาโอนเงินให้เลยงวดแรก
บอกว่าถ้าได้ลอตเตอรี่มาจริงนะได้กำไรเยอะเลย
และหลังจากนั้นมีการซื้อขายตกลงซื้อขายกันเลยนะ
งวดแรกยังไม่ได้เลยแต่ตกลงซื้อขายกันละสี่งวด
จนมาถึงงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ลงทุนเพิ่มไป หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาท
ปรากฏว่าเงินไปแต่ลอตเตอรี่ไม่มา
แถมนางสาวสิริธร ติดต่อไม่ได้อีกค่ะไม่รู้ว่าไปไหน
นอกจากนี้นอกจากตัวเองแล้วเนี่ยนะคะคุณมนยรัตน์เนี่ย ถูกหลอกแล้ว
ยังไปพบว่าคนในหมู่บ้านสารตมซึ่งมีอาชีพขายลอตเตอรี่กว่ายี่สิบคน
ถูกหลอกเหมือนกันศูนย์เงินรวมเอามานับนับนั่งรวมกันเนี่ยสิบห้าล้านบาท
อกจากนี้ข้ามไปที่อำเภอวังสะพุงก็ถูกหลอกเหมือนกันสิบล้านบาท
ข้ามจังหวัดก็มีค่ะลำปางถูกหลอกอีกสิบล้านบาท
เสียหายรวมประมาณสามสิบล้านบาทรวมตัวกันเลยค่ะ
ไปแจ้งความเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
คือเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยมีบัตรกดซื้อกดจองลอตเตอรี่นะ
ว่าเออยังมีบัตรบัตรว่างพี่จะเอาไหม
ถ้าพี่จะเอาก็โอนตังมาให้หนูเดี๋ยวหนูจะเอาไปกระจายใส่บัตรอื่นที่มี
เป็นบัตรอะไรเป็นโคต้า
ไม่ค่ะเป็นบัตรกดซื้อกดจองลอตเตอรี่ค่ะ

แล้วทีนี้พอเราตกลงนะว่าพี่เอา

เราก็ตกลงว่าพี่เอาพอเอางวดต่อไป
พองวดต่อไปก็เพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ
ก็ไปทั้งหมดกี่งวดถึงมาโดนโกง
สำหรับหนูก็คือโดน ได้มาสี่งวดงวดที่ห้าโดนโกงค่ะ
ตัวเราเองเนี่ยเราโดนไปเท่าไหร่
หนูโดนไปเจ็ดแสนค่ะโดยประมาณหกแสนกว่าบาทเกือบเจ็ดแสนค่ะคือ
กว่ายี่สิบคนจากหมู่บ้านสานตมไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจเห็นอ๋อพันธุ์ตำรวจโทมณัฐวงโคกสูงพนักงานสอบสวน
บอกว่าอ๋อไม่ใช่มีเฉพาะกลุ่มพวกคุณหรอก
ก่อนหน้านี้มีคนมาแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวสิริธรแล้ว
ในข้อหาแล้วก็พฤติกรรมเดียวกันเลย
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแล้วนะคะ
และอยู่ระหว่างการติดตามตัวนางสาวสิริธรมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ